นี้ค่ะโอ้โหสาวมามากมายเพียบค่ะ
คนนี้ค่ะคุณไอซ์อภิษดาค่ะ
ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีของเธอมาก
โอ้ฮอตจริงกับกระแสแรปยงแรปโยแล้วความเซ็กซี่ต้องยกให้นี่ขนาดทริปพม่า
ใส่เนี้ยสโหลงคุณผู้ชมคนเข้าไปคอมเมนต
แล้วก็ล่าสุดจากงานเมื่อวานนี้แหละค่ะขึ้นแท่
สาวเซ็กซี่ สองพันสิบแปด แล้วก็โสดปั๊ว
ฉันชอบชุดมากปั๊วจริงค่ะ
ไปฟังความรู้สึกของเธอเลยค่ะ
ก็รับรางวัลเซ็กซี่แห่งปีอะไรอย่างนี้ค่ะก็
ดีใจดีใจจริงเพราะว่าไม่เคยที่จะได้รับรางวัล
แล้วก็แบบได้มาสปีดพูดบนเวทีอะไรแบบนี้นะคะ
สิ่งที่คนเห็นนะคะในรายการอะไรอย่างนี้
ส่วนมากจะมาจากความเป็นธรรมชาติของไอจริงอะไรอย่างนี้
ไอก็เลยคิดว่าความเซ็กซี่ที่คนเล็งเห็นไอซ์คือ

แต่สิ่งที่ไอได้รับรางวัลอาจจะเป็นเพราะความเป็นธรรมชาติ

ว่าไอซ์เจอตัวจริงนี่หุ่นสับมากนะคะหน้าอกหน้าอกก็มีแต่หน้าท้องไม่มีเลย
แล้วกระแสเล็บโยกฮอตจริงๆนะคะขอบคุณค่ะไม่เกี่ยวกับเรานะ พูดถึงทริปนะคะ
ไปพม่าหลายคนก็เมาส์มอยว่านางไปมูเตลูขอพรถูกต้องเพราะว่า
นางเลิกกับแฟนโอ้โหตอนนั้นก็ช็อกมากเหลือเกินนะคะไปฟังดีกว่า
ว่าตกลงสาวสวยอย่างไอเนี่ยจะไปขอพรเรื่องความรักให้ปัง
หรือเปล่าคะ จริงๆแล้วก็ขอหลาย ๆ เรื่องเลยเนาะเวลาเราขอเราก็ขอเรื่องงานเรื่องความรักซึ่งปกติเนี่ย
เรื่องความรักแทบจะไม่เคยขอเลยอะไรอย่างเงี้ย

เคยคิดนะว่าถ้าไม่ใช่
ขอให้ตัดออกไปแล้วไม่ต้องเข้ามาเลย

แบบชีวิตไม่อยากให้เจอแบบนั้นแล้ว

ขอให้แบบช่วยคัดคนที่ไม่ใช่ออกไปหน่อย
เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียใจอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นอีกหนึ่งแนวคิดในการขอพรเนาะ
ชอบจังเลยช่วยคัดคนที่ไม่ใช่ออกไปหน่อย
บางทีเรามัวแต่ขอว่าอยากให้คนดีเข้ามาเข้ามาเข้ามา